ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดระยะนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มสัมพันธ์ไมตรีกับใคร
จะไม่ราบรื่นรอเวลาให้ถึงเดือนกันยายนจะได้พบคนดีกว่า
คนมีคู่ระยะนี้มีเกณฑ์วิวาทขัดใจกับคนรัก
มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเรื่องทุกข์ใจกังวลใจ
สุขภาพ คนรักคู่ครอง ซึ่งจะทรุดลงจนเป็นที่น่ากังวลใจ
สุขภาพของตัวเองก็อาจสุดลงเพราะความเครียด
ระวังระบบย่อยอาหาร ระบบสืบพันธุ์ ระบบทางเดินหายใจ
และควรระวังภัยเล็กน้อยจากสัตว์มีเขี้ยว
การเงินระวังการใช้จ่ายให้ดีหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้ว
ปัญหาเรื่องเงินจะคลี่คลายลง
เพราะได้รับการช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้อง
การงานมักติดต่อใกล้ชิดกับคนกลุ่มใหม่
ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องใกล้ชิดกัน
โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานด้านความสวยงามหรืองานบันเทิง
เพื่อนร่วมงานแม้จะไม่สู้ราบรื่นดีแต่ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์